สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กันแล้วนะคะ
วันนี้พบกับใบตองรัชตะวันเช่นเคย
เริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนางเอกสาวหน้าหวาน

จะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดของสาวแต้วมาได้ไม่เท่าไหร่
แต่งานนี้ดูเหมือนว่าสาวแต้วจะออกอาการปลื้มสุด

ค่ะ ออกอาการปลื้มแบบสุดๆนะคะหลังจากเหล่าทีมงานในกองละคร

เนื่องในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี
แถมยังมีเหล่าแฟนคลับคนรักแต้วนะคะซุ่มทำคลิปอวยพรวันเกิด
โดยเป็นการรวบรวมเหล่าคนดังที่นางเอกสาวชื่นชอบ
รวมถึงเพื่อนนักแสดงที่เคยร่วมงานมาอวยพรให้อย่างพร้อมเพลียงค่ะ
รวมถึงหวานใจคนพิเศษหนุ่มต้นอาจนะคะที่นอกจากจะอวยพรผ่านคลิปหวานแล้ว
งานนี้สาวแต้วก็เผยว่าเป็นวันเกิดที่พิเศษอีกหนึ่งปี
ซึ่งของขวัญที่หวานใจมอบให้ก็ถูกใจอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ
พร้อมปฏิเสธว่าหนุ่มต้นไม่ได้มอบแหวนเพื่อขอแต่งงาน

แล้วไม่ใช่ถ้ำธรรมดาถ้ำที่ต้องขึ้นเขาไปอีกแล้วแบบ
ทีมงานทุกคนเหนื่อยมากเราก็เหนื่อยอะไรอย่างนี้
แต่แบบเขาก็ยังแบบไม่ลืมที่จะเตอร์ไพรส์วันเกิดเรา
กลับมากรุงเทพก็ค่อยมาทานข้าวกับทุก

ให้ค่ะให้นาฬิกา
ไม่ใช่แหวนแต่งงานหรอคะ?

ซื้อให้เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าจะได้รับโทรศัพท์เขาอะไรอย่างนี้
เป็นคลิปที่แฟนคลับทำให้

ก็จะมีแบบนักแสดงที่เราเคยร่วมงาน
หรือว่าคนที่เราเขารู้ว่าเราแบบปลื้มอยู่อะไรอย่างนี้เนอะ
ก็จะแบบ มาร่วมกันอวยพรแล้วก็เป็นพี่ต้นปิดท้ายค่ะ

นอกจากนี้นางเอกสาวก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นที่มีคนปล่อยข่าวว่า
เธอเพิ่งจะไปขึ้นเขียงอัพไซต์หน้าอกที่โรงพยาบาลดังว่าไม่เป็นความจริง
รับว่าเคยมีคิดอยากจะเสริมหน้าอก
แล้วก็มีการศึกษาข้อมูลต่างไว้บ้าง

ส่วนเรื่องไซส์ที่ดูอึมขึ้นนั้น
นางเอกสาวยืนยันเลยว่าใช้ตัวช่วยเสริมไม่ซีเรียสนะคะ
ถ้าหากคนจะมองว่าพูดโกหก

แค่มีแบบว่าเราเคยแบบถามพี่นักข่าวนี่แหละ
ถามว่าเราแบบอยากจะทำอะไรอะไรอย่างนี้
เราว่าแบบเออถ้าถ้าทำได้ก็คงเป็นอันนี้นะ

อาจจะมีรูปอะไรของเขาด้วยเขาบอก อ๋อก็
ก็ลองมาดูดีกว่าค่ะอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะแบบคือเราพูดไปยังไง
ถ้าคนจะเชื่อหรือว่าเลือกที่จะไม่เชื่อ
มันก็เราไม่สามารถได้เปลี่ยนความคิดเขาได้อยู่แล้วค่ะ
มีคอมเมนต์ก็คนก็สังเกตว่าเราก็ดูแบบดูขึ้นกว่าเดิม อ๋อ

ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนก็รู้ค่ะทุกคนก็ใช้อยู่ค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะใช้กันกี่อัน
กี่ชั้นแล้วก็ว่ากันไปค่ะ
ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรหุ่นยังสวยเซ็กซี่ขนาดนี้เลยนะคะ
เห็นในอินสตาแกรมของสาวแต้วเวลาออกกำลังกาย